ไม่ใช่เรื่องเทศกิจจับพ่อค้าแม่ค้าธรรมดา

คือเทศกิจเขาไปไล่จับพ่อค้าแม่ค้า

จังหวะไล่กันไปไล่กันไปพ่อค้าช็อก
มาร้านค้าหนีหมด ตกใจวิ่งหนี

ล้มไปแล้วครับพ่อค้าคนนี้
นี่คือริมทางสะพานชนละมากวิถีนะครับสะพานถนนเรียบ
ทะเลนะครับที่อำเภอเมืองชนบุรีคือมีผู้ค้าบางส่วนก็ก็หนีแหละ

นอนอยู่กับพื้นกู้ภัยต้องมาประถมพยาบาล
แล้วนำส่งโรงพยาบาลอาการน่าเป็นห่วงคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำของ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับมีการเอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ
แล้วก็ผู้โพสต์ใส่ข้อความประกอบบอกว่า
พ่อค้าถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจไล่จับล้มหัวใจวาย
บนสะพานชลมากวิถีชนบุรีจนเกิดกระแสสังคมตั้งคำถามว่า
เรื่องแบบนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไร
ล่าสุดครับล่าสุดลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
สะพานนี้นะครับช่วงวงเวียนควายแล้วก็วงเวียนเรือใบ
ไปเจอพ่อค้าแม่ค้าขี่รถจักรยายนพ่วงข้างมาตั้งร้านค้าอยู่ริมถนน
ขณะเดียวกันเทศกิจก็ได้ขึ้นป้ายห้ามขายห้ามดื่มสุราห้ามจับสัตว์น้ำนะครับ

พ่อค้าขายหมึกฮะอายุห้าสิบสองปีเล่าบอกว่า
พ่อค้าที่หมดสติอาการยังไม่ดีเลยนะนักข่าว
แต่จุดนั้นไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปไง
ส่วนจุดที่ห้ามเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้ไม่รู้ทำไม
แต่ละที่ไอ้ตรงที่ห้ามนักท่องเที่ยวจะเยอะจะขายดีนะครับ

คุณผู้ชมครับลองฟังพ่อค้าหมึกหน่อยฮะ
ครับผมวิกฤตมากเลย คือ ยังไม่รู้สึกตัวครับ แต่ผมก็ไม่มีเวลาที่จะไปเยี่ยมแกเพราะคนมาเที่ยวมากินมันก็มาบนสะพานกันทั้งนั้นมันไม่ได้ไปที่อื่น ก็เป็นจุดขาย ยอมรับยอมรับ ครับ ผิด ยอมรับแต่อยากให้ยืดหยุ่นหน่อยให้ช่วยประชาชนหน่อย คเพราะยัง ไม่รู้สึกตัวเนาะ คือ คือเราก็ยอมรับใช่ไหมครับว่าเราผิด ที่เราไป ขายตรงนั้นครับ รับเพราะว่าพวกผมก็ หาค้าขาย ไม่อยากจะไปเป็นโจรหรอก
นางสาววันดีเมืองแก้วหัวหน้าประหลัดเทศบาลเมืองชนบุรีนะครับ
ก็ชี้แจงชี้แจงนะครับ
บอกเทศกิจก็ทำตามหน้าที่
เพราะว่าจุดอากาศมันห้ามขายไงนะครับ

ส่วนผู้ชายดังกล่าวเนี่ยคือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ก็นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมในการชี้แจงจากทางเทศบาลเขาด้วยครับ ค่ะ